ติดตามข่าวดีของสาวชามไอวารินนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็ได้เลิกดีจูงมือแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวเจมส์โทมัส
เข้าสู่ประตูวิวาไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แววมาว่ามูลค่าสินสอดกว่าร้อยล้านเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักบนความชื่นมื้น
สำหรับพิธีวิวาของนักแสดงสาวดีกรีนางงาม
หลังแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวที่คบหาดูใจกันมาหนึ่งปีกว่า
เจมส์โทมัสคุกเข่าขอแต่งงาน
เมื่อวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของเธอ
สถานที่ที่ทั้งบ่าวสาวเจอกันครั้งแรกค่ะ
ซึ่งช่วงเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าบ่าวเริ่มยกขบวนขันหมากตามแบบพิธีของไทย
โดยมีสินสอดเงินสด หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ

พร้อมที่ดินที่ประเทศออสเตรเลีย
รวมถึงยกหุ้นส่วนบริษัทโซลาเซลที่ออสเตรเลีย
รวมแล้วมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท
มาสู่ขอเจ้าสาวคนสวยค่ะ
ซึ่งในพิธีก็มีบรรดาครอบครัวเพื่อนพ้องของทั้งสองฝ่าย
โดยเฉพาะในวงการบันเทิงของฝ่ายหญิง
ทั้งอุ้มลักษณาแคทริยาอิงลิช
หยกธัญกัน แล้วก็อีกมากมาย
มากั้นประตูเงินประตูทองอย่างสนุกสนาน

เพื่อความเป็นสิริมงคลของคู่บ่าวสาว
ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงจูงมือกันเข้าพิธีวิวาแบบตะวันตก
แหวนและให้คำมั่นสัญญาต่อกัน
ท่ามกลางความยินดีของแขกที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน
ส่วนงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของชามและเจมส์
จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลาช่วงเย็น

ตั้งแต่คืนนี้เลยเป็นต้นไปดีไหมพี่พลอย ดี

เอาเป็นว่าพาเรทบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวร้อยล้านด้วยนะคะ